ฉกกระเป๋าของลูกค้าที่ไปเดินตลาดที่อุทัยธานีสุดท้ายจับได้แล้ว
แต่ปรากฏว่าเป็นผู้ที่มีความผิดปกติทางจิตนั่นเองนะครับ
ตำรวจโรงพักหนองฉางครับเข้าไปควบคุมตัวนางสาวอนงได้ที่บ้านพักนะฮะในตำ
บนทุ่งโพพร้อมกับของกลางเป็นสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงสร้อยข้อมือ
หนักสองสลึงต่างหูหนักหนึ่งบาทนะที่พ่อสามีของนางสาวอนงยืนยันว่า
สะพ้ายนั้นเป็นผู้ป่วยจิตเวทคือเข้าไปชิงทองฉกทองจากแม่ค้าที่
จังหวัดอุทัยธานีนะครับคือเขาป่วยมาแบบนี้สิบปีแล้ว
กินยามาแล้วก็อาการไม่ดีขึ้นก็เลยขอร้องทางร้านไม่ให้เอาเรื่องนะครับ
โดยช่วงเช้าของเมื่อวานนางสาวอนงได้เข้าไปทำทีไปขอดูสร้อยทองที่ร้าน
ร้านทองแม่ตังกวยพอเจ้าของร้านเผลอก็คว้าทองวิ่งหนี
แล้วก็ไปก่อเหตุชิงเงินของแม่ค้าในตลาดสดด้วยครับแล้วก็ขี่รถหลบหนีกลับบ้าน
ตำรวจก็พาไปสอบส่วนที่โรงพักแล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่ถ้ามีหลักฐานว่าป่วยทางจิตจริงก็เป็นเรื่องของกฎหมาย
ก็อาจจะไม่ได้สั่งฟ้องต่อไปนะครับ